ไปดูที่เรื่องของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสวัยหกสิบสองปี
คุณผู้ชมเขาไปดำน้ำที่ถ้ำมรกฏที่จังหวัดตรัง
แต่ว่าระหว่างดำน้ำนั้นช็อกหมดสตินะฮะสามารถช่วยขึ้นมาได้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ครับ
เป็นนาทีชีวิตเลยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางทะเล
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
และผู้ประกอบการธุรกิจทัวร์เร่งให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสครับ
ประสบเหตุนะฮะแล้วก็นำตัวขึ้น
นักท่องเที่ยวรายนี้คือนายบรูเซเบเก้โจเซมาเชลชองอายุ หกสิบสอง ปี
เป็นสัญชาติฝรั่งเศสเดินทางเข้ามาในประเทศพร้อมกับภรรยา
ก่อนที่จะเกิดเหตุผู้ตายพร้อมภรรยาแล้วก็นักท่องเที่ยวคนอื่นเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการเดินทางมาจากท่าเทียบเรือปากเมงตำบลไม้ฝาดอำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง
เดินทางไปท่องเที่ยวทะเลตรังครับขณะเข้าไปภายในถ้ำมรกฏหนึ่งในอันซีนไทยแลนด
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังฝั่งอันดามัน
คือเกิดเป็นลมหมดสติโดยที่ไม่รู้สึกตัว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นก็คาดว่าเนื่องจากว่าสภาพอากาศร้อนอบอ้าวทำให้ช็อกหมดสติ และก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ